นี้เราจะเริ่มข่าวแรกกันด้วยความหัวร้อนบนท้องถนน
คุณผู้ชมมีความอดทนมากน้อยแค่ไหนเวลาอยู่บนท้องถนน

เพราะว่าพี่ผู้ชายคนนี้นะเขาโดนคู่กรณี
ขับรถปาดหน้าทีหนึ่งก่อนพอขับรถปาดหน้าพี่เขากดแต่
เสร็จปั๊บก็นึกว่าแยกที่ไหนได้
จะให้ชนท้ายแล้วคราวนี้ยังไม่พอจอดเลย

เขาปาดหน้าไง เอาเอาเอาเอาเอา ไปครับไม่เป็นไรครับให้ไปกัน หักทำ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอะไร พี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไร

ทำไม ไม่ปาดหน้าก็ออกมาก่อน ก็ออกมาก่อน
ปาดหน้ากูไง มึงก็รอดิ

พวกเป็นทางตรงนะคะ

มึงออกมาหลังมึงว่าเขาปาดหน้าได้ไง

ทางตรงกูเรียกของมามึงออกมาจากร้าน

แล้วใครจะให้รถตัวเองพัง เออ

จะเอายังไงดีเนี่ยปาดหน้าก็มีเรื่อง

ขณะที่คนขับรถยนต์สองคัน
ลงมาปะทะคารมรุนแรงทีเดียวเห็นไหมครับตู้ออกอากาศไม่ได้
ซึ่งสาเหตุมาจากคันคู่กรณีเนี่ยขับปาดหน้าก่อน
แล้วคันของผู้เสียหายเนี่ยกดแต่

ทำให้คันคู่กรณีอารมณ์ขึ้นหัวร้อนครับ
ปาดหน้าอีกรอบหนึ่งแล้วคนนี้เหยียบเบรกด้วย
จะให้ชนท้ายแล้วก็มีปากเสียงกันกลางสี่แยก

นายจิลพงศ์บุญเต็มอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นผู้เสียหายและเป็นต้นโพสต์นะครับ

ขับรถยนต์มาพร้อมกับครอบครัวมีใครบ้างในรถ
มีภรรยามีลูกสองขวบแล้วก็มีน้องสาว
เพิ่งออกจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์

ขับมาตามเส้นทางเรียบคลองนะครับ
ขับมาเรื่อยไม่ได้ขับเร็วด้วย

แต่พอมาถึงหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งครับ
จู่มีรถยนต์คันหนึ่งขับออกมาจากด้านข้าง
แล้วออกมาในระยะกระชั้นชิดแล้วมาปาดหน้า

ตอนแรกก็แยกย้ายกันไปแล้วคิดว่าเออคงไม่มีเรื่องอะไร

เห็นรถยนต์คู่กรณีคันเดิมแหละคราวนี้มาเลยจีขึ้นมาเลย
ปาดหน้าอีกครั้งนะฮะบริเวณสวนสาธารณะ
แล้วก็เหยียบเบรกหลายครั้งจะให้ชนท้ายให้ได้

ไม่ไปสักทีแล้วคราวนี้ลงมาเลย
มาด่าทอเขาต่อหน้าลูกสองขวบของเขาที่อยู่ในรถ
มาด่ากันฟรีได้ไงทั้งที่เขาไม่ได้ผิดอะไร
จนเกิดการปะทะกันขึ้นแบบในคลิปแล้วฮะ

ก็ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายครับ
ผมก็ว่าจริง ๆ แล้วเหตุการณ์แบบเนี้ยถ้าถ้าไม่ไม่อย่าอย่าอย่าหัวร้อนนะครับ คือถ้าจริงๆ ถ้าถ้าเขาไม่หัวร้อนเนี่ย ผมก็ไม่ได้อะไรนะจะไม่ติดใจเงี้ยต่างคนต่างไปต่างคนต่างจบอย่างเงี้ยครับมันจะดีมากกว่า มันจะไม่ส่งผลเสียต่อต่อต่อต่อชีวิตและทรัพย์สินของทุกคนอย่างเงี้ยครับ
ส่วนที่เขาเอามาโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
คืออยากจะอธิบายเขาได้จริงว่าเขาไม่ได้เป็นฝ่ายผิดนะ

ความดำเนินคดีด้วยก็ขอให้จบกันไป
แต่ขอวิงบอลให้ใช้รถใช้ถนนอย่างมีสติ
ไม่งั้นมันจะเกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะ เรื่องบนท้องถนนบางทีก็ต้อง ตาบอดบ้าง
หูตึงบ้างจะได้ถึงที่หมายโดยเร็ว
เป็นอันไหนเยอะกว่าดีฮะหูตึงดีกว่านะ
จริงแล้วเนี่ยก็ต้องวางวางใจไว้นะคะ
แล้วก็ต้องระมัดระวังให้เต็มที่
เพราะว่าตาบอดหูตึงก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะ
ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพียงแต่ว่า
ก็อะไรเบาได้ก็เบาละได้ก็ละนะคะ จะได้ถึงที่หมายกันโดยเร็วฮะ